คุณผู้ชมฮะด้วยเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบัน
ที่คุกคามคนเรามากยิ่งขึ้นนะครับ

สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถดูแลสุขภาพของตัวเราเองได้
นั่นก็คือเรื่องของอาหารการกิน
อาหารปลอดภัยอาหารห่างไกลโรคเนี่ย

จะหยิบเรื่องนี้มาวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทย
เชิญอาจารย์ครับ สวัสดีอาจารย์ฮะ คุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาถึงวันนี้โลกทั้งโลก
และคนทั่วไปคิดว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย
กลับไปใช้ชีวิตกันอย่างเหมือนเดิม
แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้ว

การใช้ชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว
ยังต้องระมัดระวังเหมือนเดิมครับ

ยังจะต้องรักษา ร่างกาย เหมือนเดิม
โดยเฉพาะสิ่งสำคัญ ก็คือว่า
ทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรง

เรื่องอาหารการกิน

ทุกวันนี้คนไทยและคนอีกมากมาย
ที่อยู่ท่ามกลางลายล้อม
ของสารพิษต่างนานา
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อในเนื้อสัตว

ไม่ว่าในพืชผักผลไม้
เจือปนด้วยสารพิษทั้งนั้น
รองนายกรัฐมนตรีคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์บอกว่า

ไม่ให้เจือปนสารพิษเข้าไปในร่างกาย
กระทรวงพาณิชย์เขามีโครงการอาหารปลอดภัย

เป็นภารกิจหน้าที่ของกรมการค้าภายใน

มีความพร้อมแค่ไหนทำอะไรอยู่บ้าง

ท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน
คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม

สวัสดีครับท่านท่านผู้ชมครับ ครับ
ผมต้องเรียนนิดนึง
ครับ ครับเชิญครับ ฮัลโหล ผมต้อง

สำหรับในเรื่องของอาหารปลอดภัยเนี่ย
เป็นนโยบายของ กระทรวงพาณิชย์นะครับ

รองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ

ที่ท่านต้องการที่จะให้เป็นเรื่องของต่อไปนี้
ในเรื่องของการค้ากับเรื่องของพาณิชย์เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน

ภายใต้ นโยบายเกษตรผลิตพนิชตลาดครับ
ตลาดนำการผลิตนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ตลาดเนี่ย
ความความต้องการสินค้าที่เกี่ยวกับคุณภาพ
มาตรฐานต้องการความปลอดภัยมากขึ้น
คนบริโภคต้องการ สินค้าที่มีคุณภาพ

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องสื่อสารไปให้กับผู้ผลิต ครับ

คำว่าปลอดภัยคำว่ามาตรฐานเป็นอย่างไร
แล้วเราก็ต้องหาที่จัดจำหน่ายให้เขาว่า
เขาปลูกแล้วเขาต้องมีที่จำหน่ายนะครับ

ภายใต้นโยบายเกษตรผลิตเป็นตลาด
ของท่านรองนายกจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ยนะครับครับ
ท่านมุ่งเน้นเน้นย้ำว่าหนึ่งเราต้องทำในเรื่องของฐานข้อมูลให้ชัดเจน
นะครับ แล้วต้องพัฒนาคนต้องพัฒนาตลาด

ทั้งในประเทศต่างประเทศออนไลน์ออฟไลน์
ให้ถูกต้อง ชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เอง อืมครับ
กรมการค้าภายในเองนะฮะเราก็มีการผลักดัน
ในเรื่องของตลาดต่างเนี่ยครับ
มุ่งเน้นในเรื่องของตลาดพื้นที่จำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย
อย่างที่ตลาดไทยก็จะมีนะครับตลาดศรีเมืองก็จะมี
นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีเพิ่ม outlet ต่างๆนะครับ
ครับปัญหาปัญหามันอยู่ตรงนี้ท่านอธิบดีที่ผ่านมาคือผู้ผลิตเนี่ย
เขาเห็นว่าถ้าถ้าเขาทำตามกฎเกณฑ์กติกาแล้วเนี่ย
เขาเสียเปรียบเช่นหมูต้องเนื้อแดง

ผักจะต้องจะต้องผักสวยงาม
ถ้าเป็นผักอย่างนั้นก็ต้องฉีดยา

ตรงนี้เราวางกรอบไว้ยังไงครับ

กับเรื่องของการผลิตมาตรตามมาตรฐาน
ต้องเรียนก่อนว่า ในเรื่องของมาตรฐาน ครับ

ในเรื่องของยกระดับการเพาะปลูก
การเพาะเลี้ยงการ การเลี้ยง ครับ

เราต้องหาเชื่อมโยงตลาดให้ได้นะครับ

ให้เขาได้ราคาที่เหมาะสม

มันจะเป็นการจูงใจให้เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเนี่ย

และตลาดตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ

และตลาดมันจะโตต่อไปครับ ครับ

บางทีเขา เขากลัว

ผลไม้ที่ปนเปื้อนสารพิษแต่เขาไม่รู้จะทำยังไง

ตรงนี้แหละเป็นหน้าที่ของภาครัฐว่า
ผักพวกนี้มันไม่ควรจะเข้ามาขายในกรุงเทพ
เราได้ประสานงานกันยังไงถ้า
ถ้าใครใช้สารเคมีมากเกินไปเนี่ย

กรมการค้าภายในมีมาตรการตรงนี้ยังไงครับ
ตรงนี้นะครับตอนนี้ตอนเบื้องต้นเนี่ยเราต้องใช้มาตรการในการที่จะจูงใจก่อนนะครับ นะ ฮ่าฮ่า ฮ่า
ต้องจูงใจให้เกษตรกรเนี่ยเขาได้ตระหนักถึงก่อน
ตระหนักรู้ว่าการใช้สารเคมีนั้นเนี่ย
นอกจากเป็นอันตรายต่อต่อ ตัวผู้บริโภคแล้ว
คนแรกที่โดนคือพี่น้องเกษตรกรเองนั่นแหละครับ
ที่ใช้สารเคมีพวกนี้ นะครับ นะฮะ อันนี้เนี่ย ถูก ถูก ใช่
อันนี้ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มทางกระทรวงเกษตรเองก็ได้เริ่มเริ่มมีการให้ความรู้ตรงนี้มากขึ้น
นะครับ แล้วก็ พยายามที่จะเพิ่มพูนความรู้แล้วก็ให้เขาตระหนักรู้ว่า
การใช้สารเคมีนะครับมากๆนั้นนะครับ มันมันมันจะเป็นโทษนะ ครับ
แต่คำ ว่าสารเคมีเป็นโทษเสมอไปไหมถ้าใช้ใน ขนาดที่พอดีในขนาดที่เหมาะสม อืม อืม
อันนี้ถือว่ามันก็จะมีหลักเกณฑ์ของวิธีการใช้ของเขาอยู่ฮะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ใช้สารเคมีไม่ได้เลยไม่ใช่แต่ใช้ในขนาดที่เหมาะสม
ในระยะเวลาในโดสที่ที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ ครับ
แต่เบื้องต้นหลักการง่ายๆนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือว่า
เกลือการล้างยังคงเป็นวิธีที่ที่เราดูแลตัวเองได้ง่ายๆเลยนะครับ ครับ
ครับมีอยู่อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์ที่เราเรียกกันว่าออร์แกนิก
ดูเหมือนว่ากระทรวงพาณิชย์ดูเหมือนว่ากรมการค้าภายในก็พยายามจะมุ่งเน้นสนับสนุนเรื่องนี้อยู่
นโยบายนี้โครงการนี้ยังเดินหน้าอยู่ไหมครับ
โครงการนี้เรายังเดินหน้าอยู่นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะในเรื่องของตลาดออร์แกนิกเองเนี่ยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆครับ
มากขึ้นเรื่อยประชาชนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยแต่ตอนนี้ยังเป็นกลุ่มเล็กอยู่นะครับ
ยังไม่ขยายวงกว้างนะครับเนื่องจากว่าต้นทุนก็เองเราก็อาจจะยังสูงอยู่
แล้วก็จำกัดเฉพาะกลุ่มสินค้านะครับยังไม่หลากหลายเท่าที่ควร
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ต้องพยายามส่งเสริมนะครับ ซึ่งตรงนี้เองทางทางกรมการค้าภายในเองนะครับ
ก็มีการส่งเสริมในเรื่องของ ตลาดออร์แกนิกขึ้นมานะครับ
เราก็มีการส่งเสริมขึ้นมาหลายแห่งแล้วนะครับในเรื่องของตลาดออร์แกนิกนะครับ ครับ เราเรา
คนคนคนที่เขาปลูกเนี่ย เขามีตลาดเราดูแลเรื่องตลาดให้เขาไหมครับ
คนที่ปลูกออร์แกนิคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ต้องเรียนนะครับว่าในส่วนของออร์แกนิกเนี่ยมันจะมีหลายสินค้านะครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราไปดูในส่วนของอ่าเราเราทางกรมเองเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของอ่าอ่า Organic Village ขึ้นมานะครับ ครับ
ซึ่งตัว Organic Village ตอนนี้เรามีมีอยู่ สิบแปด หมู่บ้านนะครับ
เจ็ดจังหวัดตอนนี้เนี่ยเราก็จะพยายามขยายเพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็ต้องขยายไปตัวสินค้าด้วยนะครับ เพราะ ว่าบางที เนี่ยมันกระจุกตัวอยู่บางบางกลุ่มนะครับ ต้องเข้า ฮะ ฮะ ฮะ
ต้องต้องเรียนว่าสินค้าออร์แกนิกเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้อะไรแล้วมีมาตรฐานในการดูแลเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุของมันเนี่ยเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งละเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการต้องเร็วนะครับ ครับ
มันก็จะทำให้ตัวตัวสินค้าเนี่ยมันไปได้เร็วถึงมือผู้บริโภคเร็วนะครับ แล้ว ก็สูญเสียน้อยลงนะครับ ครับครับ
กับสิ่งที่ผู้ปลูกตอบสนองเนี่ยมัน มันมันสมพงษ์กันได้ไหมครับมันมันประสานกันได้ไหมครับความต้องการ จริง
จริงๆความต้องการมีมีมีมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ สินค้าเองตอนนี้เนี่ยเอ่อมัน มันอยู่กระจัดกระจายยังอยู่กระจัดกระจายอยู่นะ ครับครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่ที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรเนี่ยต้องร่วมกันแล้วว่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายของท่านรองนายกจุรินทร์นะครับ
ที่ที่ต้องการที่จะทำให้มันเกิดแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ แล้วก็เจอฐานข้อมูลขึ้นมา
เพื่อที่จะเชื่อมโยงระหว่างผู้ผู้ต้องการซื้อกับตัวสินค้าให้มันเจอกัน ให้ได้นะครับ ครับ นี่ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางด้วยครับ อืมอืมอืมอืมอืม ส่วนส่วนครับ
ส่วนประเภทปลาอาบฟอร์มาลีนหมูฉีดสีใส่ อะไรสารที่จะทำให้สีแดงมากขึ้น

เร่งเนื้อแดงพวกนี้เนี่ยหน้าที่ใครครับที่จะคอยกำจับ
ดูแต่หน้าที่กรมปศุสัตว์หรือหน้าที่กรมการค้าภายในหน้าที่กระทรวงเกษตรอยู่ตรงไหนครับ
คือต้องเรียนนะครับว่า พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่ที่จะต้องเข้าไปดูในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับคือการให้ความรู้
ต่อผู้บริโภคต่อลูกค้าเราเนี่ยอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับนะครับครับครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไปนั่งไล่จับโอ้โหเราก็ไม่รู้นะครับ
แต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าตรงนี้เนี่ยเราถามว่าใครที่เป็นมาตรฐานแล้วเขาขายได้
เขามีตลาดรองรับ อันนี้เดี๋ยว ทุกคนก็จะพยายามไหลเข้ามาสู่มาตรฐาน อืม
พอไหลเข้ามาสู่มาตรฐานเขาขายได้ก็มีตลาดรองรับนะครับ
มันก็จะทำให้การการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเพาะเลี้ยงการเพาะปลูกก็ตามนะครับ
มันก็จะ ไปได้นะครับ แต่ถามว่า มาตรการในการกำกับดูแลต้องมีอยู่ครับ ครับ เอาเอาเป็นว่าครับ
เอาเป็นว่าแนวโน้มอาหารปลอดภัยเนี่ยมันดีขึ้นไปเรื่อย
มาเรื่อยๆครับมา เรื่อยๆ นะครับ มา เรื่อยๆครับ มา ดีมา เรื่อยๆกรมการค้า ภายใน ก็เป็นส่วนหนึ่งของของเรื่องนี้อยู่

ทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่า สิ่งที่ ตามมาถึงแม้ว่าโควิดจะผ่านไปแล้ว
เรื่องอาหารการกินเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องการออกกำลังกาย
ทั้งหมดนี้มันจะทำให้ร่างกายสู้โลกสู้ภัยไหว
วันนี้ก็หยิบเอาเรื่องนี้มาปิดท้ายขีดเส้นใต้ของสัปดาห์นี้ครับ

นะครับการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ